คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นี่ค่ะงานเลี้ยงนะคะตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครอบครัวของเราอยู่มาอย่างยาวนานเจ็ดสิบปีแล้วเก็บตกงานเมื่อคืนนี้มาให้ดูกันหน่อย
เป็นคู่นะเมื่อวาน แฟนคลับเนี่ยเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยรักกันจริง
แต่งานนี้ไม่รู้ว่าจะถึงทางตันหรือเปล่านะคุณเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าน้องวันใหม่
ไม่รู้จะงอนเรื่องอะไรพี่พลอยจะงอนหนูเรื่องอะไรคะ
คือแบบดูเหมือนแบบว่าคือเราก็สนิทกันแบบว่าเรื่องของแบบความสัมพันธ์ในแง่ของแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยกันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้สนิทกันแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบคุยกันทุกวัน พิมพ์หากันทุกวันก็เปล่าอะ
ถามว่าแบบวันใหม่เขาจะแบบเหมือนไม่ชอบชิปปี้หรือเปล่าแต่ความจริงก็เปล่าเขาก็ไปเจอกันทีไรเขาก็

แต่ถ้าเกิดสมมุติสมมุติสมมุติว่าฉันเป็นแฟนพี่บอยอะวันวันใหม่วันใหม่ก็ก็จะให้
ได้ชิปปี้คือวันใหม่เขาเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงเลยเขาเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างเข้ากับใครก็ได้
วันใหม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรและจริงแล้วพี่บอยเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าวันใหม่จะมีอาการแบบนี้ก็ต่อเมื่อนักข่าวถามคือถามเมื่อไหร่ว่าบอยมีแฟนหรือเปล่า

คือน้องจะมีอาการทันทีไม่ใช่แค่กับชิปปี้นะคือทุกคน
แต่คู่นี้ไม่รู้ลุ้นขึ้นหรือเปล่านะชิปปี้เขามีข่าวคนอื่นอยู่นะ